ท่านผู้ชมครับวันนี้มีความเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน

วันที่สารชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษานะตกลงวันนี้มีความเคลื่อนไหวฮะค่ะ
หวยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
หนึ่งชุดห้าใบสามสิบล้าน ครูปรีชาใคร่ครวญคนนี้ครับ ค่ะ
ฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเอาไว้ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ว่าไปยักยอกทรัพย์รับของโจรของเขาทั้งคู่ก็ต่างอ้างเป็นเจ้าของหวยนะครับ
แต่วันนี้ครูปรีชาพร้อมกับทนายความไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อร้องเรียนและให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
สำนวนในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีเนี่ยมันหลุดไปถึงมือคนนอกได้อย่างไร
แล้วมันมีผลกับการพิจารณาคดีในแต่ละชั้นโดยเฉพาะชั้นศาล
โดยครูปรีชา บอกว่า มีการนำสำนวนเนี่ยหลุดไปถึงคนนอกเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ
นายวิรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชา
ก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต้นสังกัดที่ทำสำนวนคดีนี้เข้าไปเบิกความในชั้นศาล
แล้วยอมรับในศาลว่าเอกสารชิ้นนี้ที่เป็นสำนวนพยานหลักฐานในคดี
มันหลุดออกไปถึงคนนอก แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าหลุดออกไปได้อย่างไร
ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมเพื่อให้พบตรตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน
โดยเชื่อว่าเอกสารสำนวนเนี่ยหลุดมาทั้งหมดนะแต่มีคนเอาไปใช้ในชั้นศาลแค่บางส่วน
และได้นำเอกสารที่หลุดออกมามามอบเป็นหลักฐานให้กับพบตรด้วย
แต่ไม่ขอบอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องความลับในชั้นศาลและสำนวน
ขณะที่คนที่เอาสำนวนไปเปิดเผยกับบุคคลภายนอก
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดชอบ
โดยทางทนายวรยุทธ์บอกว่ามีบุคคลภายนอกสองคน
และเจ้าหน้าที่รัฐอีกหลายคนที่ทำงานกันเป็นทีม

ขอให้รอวันที่สี่มิถุนายนที่จะถึงนี้หลังศาลจังหวัดกาญจนบุรี
อ่านคำพิพากษาในคดีที่ครูปรีชาฟ้องร้อยตำรวจโทจรูล
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เมื่อสารพิพากษาออกมาเดี๋ยวทางฝั่งครูปรีชาจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดเลย
มันมีการนำออกมาได้ยังไงเนี่ยนะ
เพราะว่าเห็นว่ามีหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของเขาเองนะครับ
เข้าไปเบิกความในศาลนะครับ
แล้วก็ไปรับในศาลว่าเอกสารชิ้นนี้เนี่ยหลุดออกมา
แต่ซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาให้ทาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ช่วยหาคำตอบให้ในส่วนนี้นะครับ
เราเชื่อว่าหลุดไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าได้ไปนำเสนอนำเสนอที่ศาลเพียงบางส่วน
มั่นใจครับไม่ประมาทและไม่กลัวครับ
ยืนยันในความจริงคือความจริงครับ
มนุษย์ทุกคนเป็นไปตามกรรมนะครับ
แล้วก็มนุษย์และสัตว์โลกเนี่ยย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำยังไงก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้น
และเชื่อว่าความจริงจะปรากฏเร็วๆนี้ครับ
ก็ยังมีวักทองของครูปรีชาอยู่ใช่ค่ะ

ครูปีชาจะพูดแบบนี้ตลอดใช่นะคะครับแต่มีประเด็นนึงค่ะที่นักข่าวของเรา
ถามทางทนายความของครูปรีชานะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
คือถามไปว่าคือก่อนหน้านี้ในขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้อง
ครูปรีชาเองก็มีการนำสำนวนคดีของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มาอยู่ในศาลด้วยแล้วทำไมฝั่งครูปรีชามีสำนวนคดีตรงนี้ล่ะ
ทนายวรยุทธ์ทนายความของครูปรีชาบอกว่ามันต่างกัน
ฝ่ายของครูปรีชาได้มีการขอคัดตามขั้นตอน
มีหมายสารไปถึงทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด

แต่กรณีนี้ที่ครูปีชาไปร้องเรียนเนี่ย
เป็นการได้มาโดยมิชอบจากการพูดคุยนอกรอบ
ทนายใช้คำว่าเจ้าหน้าที่ขายสำนวนหรือเปล่า

สิ่งที่เรานำมาไม่ว่าจะเป็นภาคเจ็ดหรือกองปราบที่เราไปขอมา
เราขอโดยชอบเราออกโดยคำสั่งของศาลนะครับ
กรณีที่มีสามารถที่จะนำมาได้ก็คือกรณีที่ขอหมาย

หรือไม่ก็ขอดำเนินการขอคัดตามขั้นตอนนะครับ
แน่นอนก็คือถือว่าเป็นการได้มาโดยชอบไง
แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วอยู่ๆก็มาอยู่ในในมือของเราเลยเนี่ยก็ต้องมีการสอบสวนว่านำมาได้ยังไง ด้านเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินนะคะนางสาวพัชริดาพรหมตานางรัตนาพรสุภาทิพย์ก็ไปด้วย ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
คือเจ๊พัดเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เจ้าปัญหานี้จริงเจ๊บ้าบินมาขอซื้อต่อแล้วเอาไปขายให้ครูปรีชาทั้งเจ๊พัดทั้งเจ๊บ้าบินบอกว่าไม่กังวลพร้อมรับฟังคำตัดสินของศาลในวันที่สี่มิถุนายนนี้นะคะ
แต่มันก็เป็นเรื่องสำนวนการสอบสวนของตำรวจที่หลุดออกไป
มันก็ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรกับรูปคดีถ้าสารจะพิพากษาออกมาวันที่สี่มิถุนายน
แล้วก็ไปในทางใดทางหนึ่งว่าเป็นของใครหรือเปล่าใช่ไหม
อาจจะส่งผลว่าทำให้ทางฝั่งครูปรีชาเสียเปรียบในการทำคดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่ความจริงก็คือความจริง ถูกต้องค่ะ มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม ครับ